ต่อกันที่เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญ
เลขาธิการสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็เดินทางไปส่งนักกีฬาทีมชาติไทย
นำโดยกฤษดาสมคเนอมรเทพคนหาร

ครั้งที่ยี่สิบ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
ก็แข่งกันที่กรุงเตฮารานที่อิราณค่ะ
โดยนาวาอากาศโทมนชัยสุภาจิรกุลหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกนะคะว่า
เด็กชุดนี้มีความกระหายที่อยากจะเล่น
หลังจากไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ

ดูผลงานของหลายคนที่เข้ามาใหม่ว่าจะ
สามารถลงเล่นในรายการใหญ่ได้ไหม
และจะสามารถควบคุมสภาพจิตใจของตัวเองได้ดีแค่ไหน
เพื่อเป้าหมายสำคัญในการแข่งขันซีเกมที่ฟิลิปปินส์ค่ะ
ส่วนเรื่องการแข่งขันที่อยู่กับญี่ปุ่นทีมแชมป์เก่า
แล้วก็ไต้หวันจะสู้อย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ
วันที่ สิบสาม กันยายนนะคะเจอกับไต้หวันค่ะเวลา หกโมงครึ่ง
วันที่สิบสี่กันยายนเกมนัดที่สองนะคะเวลาสี่โมงเจอกับญี่ปุ่น
แล้วก็สิบห้ากันยายนเจอกับฮ่องกงนะคะเวลาหกโมงครึ่ง
ถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี
และก็ชมเทปบันทึกทางการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาประมาณตีสองค่ะ